กำลังใจดีมีให้กับลีเดียแล้วก็แมททิวกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ

พี่หนุ่มคงกระพันธ์หมอเจี๊ยบละละนาดาเอ็นโดฟินอินดี้อินทัศน์กายฮารุ
และอีกหลายต่อหลายคนนะคะก็รวมไปถึงเพื่อนนอกวงการด้วย
แล้วก็ครอบครัวแห่กันอัดคลิปส่งกำลังใจถึงลีเดียแมททิว
พร้อมฝากไปถึงทุกคนทั่วประเทศให้ดูแลตัวเองด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างทั้งสองคนนี้นี่สู้มากสู้สุดๆรักทั้งสองคนมากนะจ๊ะ
ก็ขอให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะกำลังใจสำคัญที่สุดค่ะ
สวัสดีน้องแมทน้องเดียครับพี่หนุ่มส่งกำลังใจมาให้ครับ

ยังไงก็รีบๆหายจะได้ออกมาลุยกันต่อคิดถึงทุกคนเลย
คิดถึงทั้งสองคนนี้มากๆเลยนะรีบๆหายนะออกมาเต้นกันได้แล้วนะ
คราวนี้เดี๋ยวจะไปร้องเพลงที่บ้านให้เดมี่แล้วก็ดีแลนฟังเหมือนเดิมเลยนะ หายไปคราวนี้
ก็เป็นกำลังใจให้พี่แมทธิวนะครับ ขอให้หายไวๆนะครับพี่ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ลิเดียแล้วก็ครอบครัวพี่แมทด้วยนะครับ ขอให้มีสุขภาพที่ดี
พี่แมทพี่เดียครับดี้ขอให้พี่แมทกับพี่เดียแข็งแรงขึ้นเร็วๆนะครับ
ยังไงพี่ทั้งสองคนก็เป็นเลือดนักสู้อยู่แล้วนะครับ หายไวๆนะครับผม
ฮัลโหล Hey Matt Hey Dear นี่กายกับพลุนะ พวกเรานะอยากจะส่งกำลังใจไปให้
เป็นเรื่องสำคัญนะ บ้านเมืองเราจะได้กลับมามีความสุข แล้วก็สดใส happy เหมือนเดิมนะคะ
ส่งกำลังใจไปให้แล้วก็อยากจะให้หายไวๆ แมทสู้สู้นะเดียสู้สู้
ก็ขอเป็นกำลังใจให้หายไวๆสู้

กำลังใจ เต็ม
นี้หนูเป็นกำลังใจให้หายเร็ว

โอ้โห เราเป็นคนนอกครอบครัวเขาเราดูยังอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลย
ก็รู้สึกดีใจกับพี่แมททิวและพี่ลิเดียนะที่มีแบบว่าเพื่อนในวงการรักแล้วก็เป็นห่วงขนาดนี้
รวมไปถึงครอบครัวเนี่ยก็ส่งกำลังใจให้เยอะเลยนะคะ
ก็หวังว่าพี่ลีเดียแล้วก็พี่แมททิวจะหายป่วยจากโควิด สิบเก้า เร็วๆนะคะ

ใช่กำลังใจจากบันเทิงไทยรัฐก็มีให้เหมือนกันนะคะ